สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ

ตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับ

ผู้เข้าชิงทุกคนก็มีคุณภาพทั้งนั้น

ใช่ค่ะ รายการไทยรัฐนิวโชว์

ปีที่แล้วเราก็ได้รางวัลรายการข่าวยอดเยี่ยม

แล้วก็ในส่วนของผู้ประกาศข่าวด้วย

แล้วก็รายการถามตรงพี่จอมขวัญ
ก็สองปีซ้อนเหมือนกัน ต้องขอบคุณรางวัลนะ
ตราชมากๆค่ะที่เห็นถึงผลงานของพวกเราชาวไทยรัฐนะคะ แล้วก็ได้ให้รางวัลอันทรงเกียรตินี้กับพวกเราด้วย กลายเป็นคู่ขวัญไปแล้วไหมคะ ได้ทั้งแบบว่า ขวัญเรียมไหมคะ คือความจริงเราสองคนก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการแม้แต่
วันผู้ประกาศข่าวหญิงและชายยอดเยี่ยมที่ได้เนี่ย ถ้าไม่มีทีมงานทุกคน
ไม่มีไทยรัฐทีวี

ที่สนับสนุนการสร้างรายการข่าวดีแบบนี้เนี่ย

ต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนด้วยแหละครับที่ติดตามเรามาตลอด
แล้วก็จะพัฒนาต่อไปใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะเราก็จะพัฒนาต่อไปไม่ให้คนดูทุกคนผิดหวังนะคะ
เราก็จะทำงานอย่างเต็มที่ต่อเนื่องยิ่งขึ้นไปทุกปีค่ะ
และรางวัลรายการข่าวยอดเยี่ยมได้แก่
รายการไทยรัฐนิวส์โชว์จากบริษัททริปเปิลวีบรอดคาสต์จำกัด
อากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ

ก็ ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ผมก็ถือว่าเป็นตัวแทนของรายการไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

รางวัลนี้ก็จะทำให้เราได้ตระหนักต่อไปว่า
เราจะมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในการผลิตรายการข่าว
เพื่อที่จะทำให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด
กับสังคมหรือว่ากับบ้านเมืองของเรานะครับ
ผมเชื่อว่าข่าวเนี่ยสร้างชาติได้
แล้วก็สร้างบ้านเมืองให้น่าอยู่ได้นะครับ
แล้วมันก็จะทำให้เราได้รับผลตอบแทนกลับมาจากคนดูทีวี

และผู้ที่ได้รับรางวัลนาฏราช
รางวัลผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยมได้แก่

แสดงความยินดีด้วยค่ะ

ที่

มวลชน รางวัล

ให้ผม

ขอบคุณทุกรายการในไทยรัฐที่ผมทำเพื่อนพี่น้องทุกคน
ถ้าไม่มีทุกคนผมก็ไม่มีวันนี้และไม่ได้รางวัลนี้ครับขอบพระคุณครับ

ขอบคุณพี่ๆน้องๆร่วมวงการทุกๆคนค่ะ ขอบคุณไทยรัฐทีวีด้วย
ที่ให้โอกาสมิ้วได้ทำงานนี้นะคะ
เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกคน
ยุคนี้เป็นสื่อมวลชนอาจจะต้องทำงานแตกต่างจากยุคก่อนๆนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านและขอบคุณมากๆจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ